พารถบรรทุกหลงไปชนกาดประตูกาดค้าตรงที่เป็นตลาดชุมชนแนววิถีวัฒนธรรม
พาอีท่าไหนไม่รู้ไปชนซุ้มประตูกาดแบบเนี้ย
หักลงมาทับรถนะคะ รถบรรทุกเป็นทะเบียนสมุทรปราการนะคะคาอยู่ที่ซุ้มประตูกาดต้าตรงกาดค้าตรงนะคะที่หัวเก๋ง มีรถใหญ่ไง
มีซุ้มประตูที่เป็นคานเหล็กมุ้งกระเบื้องมุงกระเบื้องโบราณกับเสาปูนหักทับลงมาจนหลังคายุบ
คนขับนายเกรียงศักดิ์วัยห้าสิบปีค่ะถูกเหล็กกดทับที่ช่วงอก

นี่เข้าตรงที่คนขับพอดีเลย

เจ้าหน้าที่ต้องรีบใช้อุปกรณ์ตัดทาง
ช่วยเร่งเอาร่างของนายเกรียงศักดิ์ออกมาให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
ต้องใช้รถเครนยกประคองเสาปูนยกประคองคาเหล็กซุ้มประตูขึ้น
ไม่ให้มันยุบพังลงมาทับซ้ำ
นาทีก็นำร่างนายเกรียงศักดิ์ออกมาได้
แล้วรีบส่งโรงพยาบาลบ้านตากเลยค่ะครับ
เบื้องต้นในเกรียงศักดิ์บอกว่าขับรถมาส่งสินค้าที่อำเภอบ้านตาก
มาเป็นครั้งแรกกำลังจะกลับอยู่แล้วนะส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จนลอดซุ้มประตู
ก็เลยกะว่าจะมุดจะมุดผ่านซุ้มประตูไป
ใช่เขาก็ขับตามไปแต่มันไม่พ้นไง
ก็ชนเข้ากับคานเหล็กเปิ้งเข้าไป
เสาก็เลยหักล้มทับตัวรถทันที
หัวรถก็เลยอย่างที่เห็นนะคะยุบอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
เลี้ยวซ้ายมาแล้วมุมนี้มันเป็นจั่วไง มันสูงอะ สูงมันเป็น
มามันก็กระแทกแล้วก็หัก เขาเขา
มาจากสมุทรประการใช่

มันก็อาจจะถูกทางนั่นแหละมันคงจะตรงไปได้

คือบางทีคนขับรถก็ลืมไงว่าแบบเออเราขับรถสูง